ประเด็นร้อนของวงการฟุตบอลไทยโดยเฉพาะการเพิ่มทีมในไทยพรีเมียร์ลีกเป็น ยี่สิบ ทีมนะครับ
ขณะที่ แปด สโมสรที่ไม่เห็นด้วยกับการเพิ่มทีมในไทยลีกเตรียมยื่นฟ้องต่อการกีฬาแห่งประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ครับ
โดยมีใจความว่าได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนและมองว่าไม่อยากสร้างปัญหาให้ฟุตบอลลีก
จึงเต็มใจที่จะตกชั้นไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลหน้าเพื่อยุติปัญหาทั้งหมด
ซึ่งก็มีคอมเมนต์ชื่นชมอย่างล้นหลามนะครับ
ซึ่งก็มี แปด สโมสรที่ร่วมลงนามคัดค้านการเพิ่มเป็น ยี่สิบ ทีม
ประกอบไปด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนบุรี เอฟ ซี บางกอกกราสนะครับ
ชัยนาธฮอนบิลราชบุรี ที โอ ที เอส ซี ราชนาวี และสระบุรี
โดยมอบอำนาจให้นายอนบสิงโตทองรองประธานสโมสรชนบุรี เอฟ ซี
เป็นตัวแทนไปยื่นเรื่องต่อการกีฬาแห่งประเทศไทย
และคณะกรรมการกลางสมาคมกีฬาฟุตบอลในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกา
ที่กำหนดให้ลีกสูงสุดของไทยมีแค่ สิบแปด ทีมนะครับ

กรณีที่นายวรวีมะกูดีถูกสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่า

ซึ่งจะปิดรับสมัครในวันพรุ่งนี้ได้

ประธานฝ่ายกฎหมายของสมคมกีฬาฟุตบอล
เปิดเผยว่าจะมีการหาผู้ลงสมัครแทนนายวรวี
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่าจะเป็นตัวเขาเองหรือว่าคนอื่น
ซึ่งกระแสข่าวก็ระบุว่ามี สาม รายนะครับ
อาจถูกส่งลงสมัครในฐานะตัวแทนของนายวรวี
ก็คือดรองค์อาจก่อสินค้าประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีก
นายวิมลกาญจนะประธานหลีกภูมิภาค
และดรชาญวิทย์ผลชีวิน อดีตรองอธิบดีกรมพละศึกษาครับ